ตลอดข่าวขำมามามามามาแล้วจ้า วันนี้จะพาทุกคนไปอมยิ้มกับความสนุกสนานในงานกฐิน
ไม่ใช่กระถิ่นนี้ เออมันต้องกระถินแบบนี้นี่แหละครับ
ใครอยากได้บุญพร้อมเสียงหัวเราะแบบฟรีเตรียมรอรับกันได้เลย
งานกระถิ่นถือเป็นงานประเพณีสำคัญของคนไทย
เรียกว่าถึงเวลาทอดกระถิ่นเมื่อไหร่พ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาเด็กเล็กเด็กใหญ่
ก็จะมาร่วมทำบุญกันอย่างคลื้นเครงเรียกว่าเป็นงานรวมญาติงานหนึ่งเลยก็ว่าได้ล่ะครับ
แต่งานทอดกระถิ่นที่นี่ไม่ธรรมดาเพราะเขาจัดมาเต็มรถบรรทุก
แล้วไม่ได้มาคันเดียวด้วยนะมากันครึ่งร้อย
แถมแบกดินแบกทรายเข้ามาในวัดอีกยิ่งใหญ่อลังการจริง
แต่อย่างที่บอกครับว่างานกระถิ่นถือเป็นงานบุญใหญ่
ใครก็อยากมารับบุญแต่ใครจะรับบุญก็รับไป

แหมก็นานปีมีครั้งเดียว
เราก็อยากสนุกสนานกันเป็นธรรมดาจริงไหมล่ะครับ
เหมือนกับที่จังหวัดชนบุรี
ที่นี่เนี่ยเขาได้ยินเสียงดนตรีกันไม่ได้
ได้ยินแล้วมันขึ้นมันต้องเต้นมันต้องโยก
สเต็ปแดนส์แต่ละคนเนี่ยเรียกว่าไม่ธรรมดาจริงครับ
แต่ที่ไม่ธรรมดากว่านั่นก็คือ
ชุดที่พวกเขาใส่มานี่แหละครับ
มีทั้งพึ่งน้อย

แล้วแม่คนนี้กลัวเขาไม่รู้ว่ามางานกระถิ่นหรืออย่างไร
เล่นเอากระถิ่นมาผูกรอบเอวซะอย่างนี้นะ
แถมยังมียมพบาลลงมาจุติบนโลกมนุษย์
นี่มันงานกระถิ่นหรืองานขบวนพาเลสกีฬาสีกันล่ะครับ

ที่พวกเขาพร้อมใจกันแต่งตัวแบบนี้เนี่ย
มันเป็นการสร้างสีสันในงานทอดกระถิ่นประจำปีของพวกเรา
เรียกว่าใส่ความคิดสร้างสรรค์ลงไปในงานบุญใหญ่แบบนี้

เลยต้องบอกว่าอนุโมทนาสาธุ

เจ้าแม่นี่คิ้วเข้มมาก
โอ้โหแล้วโค้งนี่เป็นสะพานพระรามแปดเลย